ลูกชายห้าขวบเขาบ่นร้อนร้อนร้อน
เดินไปเปิดพัดลมคุณวรพร
เดินไปเปิดพัดลมปั๊บกดปุ๊บเป็นพัดลมติดผนังนะ
ปรากฏว่าไอ้ฝาครอบกับใบพัดอะ
มันกระเด็นออกมาครับคุณผู้ชม
โอ้โหดีไม่ใส่หลังหลานเขาน่ะ
น้องเดินถอยออกมาแป๊บเดียวคุณผู้ชมดูสิฮะฝาครอบพัดลมมันหลุดนำมาก่อนเลยนะครับ
แล้วใบพัดก็หลุดตามมาด้วยนะ คุณคริสแม่ของน้องชามอายุห้าขวบ
น้องคนนี้เล่าบอกว่าบ้านอยู่สายไหมนะ
คืนเกิดเหตุเนี่ยประมาณสักเที่ยงคืนได้
พ่อลูกนั่งกินข้าวมื้อดึกกันอยู่นอนดึกนะลูกนะ ลูกชายบอกร้อนร้อนร้อนเดินไปเปิดพัดลมนะ
กระตุกกระตุกอะไอ้สายกระตุกเปิดอะ กระตุกเสร็จปั๊บนะฮะ
พัดลมมันก็หมุนแต่จู่ฝาครอบกับใบพัดมันหลุดออกมาตามออกมาด้วย
ดีน้องไม่เป็นอะไร คุณคริสบอกว่าส่วนตัวคิดว่าพัดลมไม่ได้เสียหรอก
แต่น่าจะเป็นเพราะลูกชายไปกระตุกรัวมันผิดจังหวะหรือเปล่าทำงานผิดจังหวะหรือเปล่า
ถ้ามีลูกเล็กอย่าได้คลาดสายตานะครับขนาดแค่เปิดพัดลมยังอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้เลย
คุณคริสบอกฮะ แล้วก็อย่างที่เห็นในคลิปอะค่ะคือลูกชายก็เดินไปเปิดพัดลมใช่ไหมคะแล้วเขาพอเขาเดินกลับมานั่งที่พัดลมมันก็ระเบิดใบพัดกระจาย

หรือเปล่าแล้วมันทำให้มันมันหมุนจังหวะมันหมุนมันจังหวะมันผิด
จังหวะแต่ไม่แน่ใจอะค่ะคือขนาดไม่ได้คลาดสายตานะแค่ช่วงแวบเดียวที่แบบเขาเดิน

พัดลมเองเนี่ยมันก็อะไรก็เกิดขึ้นได้ค่ะ